ดาห์นี้ต้องจับตาอุณหภูมิทางการเมือง
เนื่องมาจากการจะต้องไม่ดำรงตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีเกินแปดปีของพลเอกประยุทธ์ครับ
ที่ลานคนเมืองเมื่อวานนี้นะครับมีการนัดรวมตัวของ
คณะหลอมรวมประชาชนนำโดยนายจตุพรพรมพันธ์
นายนิติธรล้ำเหลือทำกิจกรรมนับถอยหลังแปดปี
ประยุทธ์ท่ามกลางสายฝนนะฮะโดยช่วงท้ายของการปราศัย
นายจตุพรประกาศครับบอกขอให้พี่น้องชาวไทย
ออกมาชุมนุมใหญ่ในเวลาสี่โมงเย็นของวันพรุ่งนี้
แล้วก็อยู่เขาดาวกันจนถึงเที่ยงคืนขีดเส้นตาย
หากพลเอกประยุทธ์ยังคงอยู่นะครับถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเถื่อน
คุณจรพรว่างั้นนะครับไม่มีสิทธิจะเข้าไปทำงาน

ประวัติศาสตร์ต้องจารึกในปี สองพันห้า
แล้วก็พลเอกประยุทธ์นะครับจะไม่มีวันข้ามพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปได้
โอ้โหประกาศนะฮะร้อนแรงทีเดียว
ขณะที่ภิกษุนีปลายหรือว่าหมอปลายพลายกระซิบนะฮะ

ทำนายไว้ว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นคนใหม่นะ

จะมีช่วงเปลี่ยนชั่วคราวก่อน
คนชั่วคราวน่าจะเป็นคนผิวเข้มตัวใหญ่

เพียงแต่ว่าอาจจะมาให้ดูภาพสวยหน่อย
หลังจากนั้นก็จะลงแล้วเป็นกลุ่มเอกชนล้วนนะฮะ
เรื่องสถานการณ์การเมืองการจัดตั้งจะมีการจัดตั้งรัฐบาลนะ
แค่ประกาศวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงเท่านั้นเอง